นี่จะให้ดูเรื่องราวที่ต้องใช้สติสตังค์จริงนะคุณผู้ชมนะ
เพราะอะไรเวลาเราทำงานอยู่เนี่ยยืนไปยืนมามันเมื่อย
เอ้าก็ต้องหาที่นั่งแล้วครับแต่ถ้าคุณไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้
เฮ้ยระวังให้ดีมันจะล้ม

ก็เก้าอี้มันเป็นเก้าอี้ร่องหน
ไม่รู้ใครจะไปเห็น มีเพียงแค่ตัวเราเท่านั้นแหละที่รู้ เออ ค่ะ

ว่าตอนนี้ภาพของคุณนั้นได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศ

อ นี่เรา ควรจะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
กับพนักงานร้านสะดวกซื้อท่านนี้
ตอนนี้ท่านดังแล้วครับกับการเพียงแค่นั่งวืดไม่ลงเก้าอี้เท่านั้นเอง

เอ้าให้ดูกันเพราะเราเป็นห่วง
จะไม่ได้มาซ้ำตรงซ้ำเติมอะไรนะ ไม่เลย

ไม่เคยคิดว่าจะมาให้อับอายทั่วประเทศไม่เคย
เอามาฝากเตือน เพราะเป็นห่วง

จริงมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเรื่องราวแบบนี้
ระมัดระวังกันเอาไว้แล้วกันนะคะ